ท่านผู้ชมครับเรื่องของแชร์แม่มณีโครงการออมเงินกินดอกกับแม่มณีเนี่ย
ไม่ต้องเท้าความกันเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าท่านรู้แล้วว่าตอนนี้เป็นแชร์ใหญ่ที่มีผู้เสียหายเยอะนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือนางสาววันธนีทิพย์ประเวทที่ใช้ชื่อว่าแม่มณีคนนี้เนี่ยนะฮะ
นะครับกับแฟนนุ่มวัยยี่สิบปีที่ถูกออกหมายจับคู่กันเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน ยังไม่เจอตัว
ตำรวจก็ไปอายัดเงินได้บางส่วนทรัพย์สินบางส่วนนะ
อาคารบ้านช่องที่ซื้อหาเอาไว้ที่อุดรธานีนะครับ
ก็ต้องรอคดีสิ้นสุดแล้วก็ไป เฉลี่ยคืนกันได้มากได้น้อยก็ว่ากันไป
แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ว่าจะตามตัวแม่มณีที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับกับแฟนนุ่มเจอไหม
ถ้าเจอหรือต่อให้จะออกมาก็แล้วแต่จะสู้คดีหรือจะยอมรับหรือจะอะไรยังไง
อันนี้ก็ว่ากันไปแต่วันนี้มันมีข่าวนะฮะ
มีข่าวว่าแม่มณีเนี่ยมีคนไปเจออยู่ที่ปราจีนบุรีนะโอ้โหคนก็แบบเฮ้ย ไหนบอกไปต่างประเทศ
ตกลงอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ มีข่าวว่าในกลุ่มไลน์ด้วยนะ
กลุ่มไลน์ของบรรดาผู้ที่เขาเล่นแชร์กับแม่มณี บอกนางสาววันธนีแม่มณีเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรีนี่ฮะ แล้วก็มีผู้หญิงอายุสักยี่สิบถึงสามสิบขับรถยนต์คันหนึ่งนะฮะ
เป็นรถยนต์นิสสันสีขาวไปเปิดห้องพักที่โรงแรมนั้น ที่เขาไปไล่ดูภาพวงจรปิดกัน
มีเด็กมาด้วยสองคนโอ้โหบางข่าวบอกว่าโอ้โหหอบลูกไปหลบอยู่
คนก็แบบเอาละเจอตัวแล้วทีนี้เจอตัวแล้วนะครับ
ไปเช็คอินอยู่ภูมิกับการสพเมืองปราจินบุรีกับชุดสืบสวน
ก็ไปทำหน้าที่นะฮะตามหมายจับนะฮะ
พอมีข่าวว่ามีผู้ต้องหาไปอย่างนี้ก็ต้องไปตามหน้าที่นะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอบุคคลต้องสงสัยนะครับ
มีพนักงานที่มาคอยต้อนรับลูกค้าบอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาที่โรงแรม
บอกว่ามีผู้หญิงมาเข้าพักเป็นผู้หญิงที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับคดีโกงแชร์

แล้วคนที่โทรมาก็มาที่โรงแรมแล้วก็ออกไป
เขาก็มา เขาไปเที่ยวของเขาปกติ
เห็นบอกจะมารอรับสามีที่ เกณฑ์ทหารหรือว่ามาจากค่ายทหารอะไรด้วยนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงพนักงานโรงแรมหน่อยนะฮะ แต่มีผู้หญิงนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์โรงแรมแล้วบอก
ว่าคือผู้หญิงลักษณะเนี้ย แต่ว่ามีเรื่องการโกงเงินให้น้องช่วยดูทะเบียนรถให้หน่อยแล้วก็ไปดูให้ครับผม หลังจากดูให้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เข้ามาดูอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็ออกไป คนที่โทรมาครับผม นั่นแหละครับถ้าทำพิรุธอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาพักของผมผมอยู่กลางคืนเปิดห้องพักสองคืนครับผม วันที่ยี่สิบเก้ากับวันที่สามสิบเข้ามาวันที่
ยี่สิบเก้าตอนประมาณห้าโมงเย็น สรุปแล้วยังไม่เจอตัวนะครับ
ยังค่ะซึ่งณตอนนี้เหยื่อแชร์แม่มณีก็ทยอยเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินบอกแล้วว่า
วันเดียวนะคะมีคนลงทะเบียน หนึ่งพันหกร้อย คน
แล้วก็มีผู้เสียหายที่ไปยื่นเรื่องเอาไว้กับกองคดีทุจริตการเงินนอกระบบอีกสองร้อยคน
ยังไม่รวมกับผู้เสียหายที่ไปแจ้งความในพื้นที่อื่นทั้งอุดรธานีสตูนเชียงใหม่คือมีทั่วประเทศนะคะ
เขาก็ทยอยไปแจ้งความกันมูลค่าความเสียหายคือเป็นหลักร้อยล้านบาทอยู่แล้ว
จะดำเนินการให้เร็วที่สุดเพราะว่าเรื่องนี้ความเสียหายสูงมาก
ถ้าช้าเนี่ยกลัวว่าทางผู้ต้องหาจะยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไงนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูยอดสรุปรวมว่าผู้เสียหายมีทั้งหมดเท่าไหร่
ในรายการถามตรงตรงเมื่อค่ำเนี่ย ท่านผอปิยสิริวัฒนวรางกูลเนี่ย
บอกว่าตกลงล่าสุดในช่วงค่ำนะ เป็นผู้เสียหายที่แจ้งเอาไว้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คนแล้วนะ
ยอดเสียหายก็หลายร้อยล้านนะครับใครที่ยังไม่ได้แจ้งต้องมาแจ้งนะครับ
เพราะว่าถ้าคดีเนี่ยไปถึงจุดสิ้นสุดแล้วต้องมีการเฉลี่ยทรัพย์สินที่ยึดได้เอามาคืน
ท่านไม่แจ้งความท่านไม่ได้นะครับ ผู้เสียหายตอนนี้ก็ยังมีที่จังหวัดอื่นด้วยนะครับ
ไม่รวมกับ ตามพื้นที่ของสถานีตำรวจแล้วก็บกปอศด้วยนะอ่า
ผู้เสียหายที่ไปแจ้งความที่อุดรธานีนะครับมีหนึ่งร้อยสิบหกคนมูลค่าความเสียหายแปดสิบสองล้าน
สตูนสิบคนมูลค่าความเสียหายสิบกว่าล้านนะครับ
เชียงใหม่สามร้อยคนมูลค่าความเสียหายอีกกว่าหนึ่งร้อยล้านนะครับ
ใช่ค่ะนะฮะคือแม่มณีหรือเดียเนี่ยนะคือผู้เสียหายแต่ละคนเขาบอกว่าที่เขาหลงเชื่อ
หนึ่งในสาเหตุที่เชื่อก็คือเขาดูน่าเชื่อถือมากจริงนะ
เขาทำธุรกิจหลายอย่างโด่งดังในโลกออนไลน์โดยเฉพาะทำธุรกิจในแวดวงบันเทิงไง
ทำภาพยนตร์บ้างอะไรบ้างเป็นดาราเองเล่นเองด้วย
จัดงานเขามีเครื่องสำอางยี่ห้อของเขาจัดงานทีก็เชิญดาราระดับซุปเปอร์สตาร์มาร่วมงานด้วย
แล้วก็มีข่าวหลายอย่างอะบอกว่าโอ้โหมีพระเอกหนุ่มชื่อย่อทอทหารกิ๊กกันกับเดียกับแม่มณีเนี่ย
ตอนที่เนี่ยมีงงมีงานวงการบันเทิงอะไรอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็โอ้โหถ้าไม่โดนหมายจับซะก่อนเนี่ยนะจริงแล้วสามพฤศจิกายนนี้ค่ะ
จะต้องมีดาราดังไปโชว์ตัวที่หัดใหญ่งานของแม่มณีนี่แหละ
ครับ ทั้งอ่ำพัชราภาป้องนวัดโตโนภาคินแต่คุณอ้ำเนี่ย
เขายังไม่ได้รับเงินก็เลยยังไม่ได้เซ็นสัญญาตกลงเป็นสัญญาว่าต้องไป
อืมก็เลยเขาก็คงไม่ไปแหละนะครับแต่ก็มีจัดงานใหญ่ระดับซุปเปอร์สตาร์แบบนี้ไง
คนก็เลยหลงเชื่อ ค่ะอันนี้ภาพเก่า อันนี้เป็นงานเก่าเก่าใช่ไหม
ที่เขาเคยมีกันตรงนี้อืมอืมอ่าเห็นลือ

แต่ว่าคนที่เขาถูกคาดเดาว่าจะใช่เนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะ
ถามไปที่นักแสดงหนุ่มชื่อดังแท็กพระรันยูนะแต่ว่าตอนนี้ติดถ่ายละคร
ผู้จัดการส่วนตัวคือคุณกอล์ฟก็ตอบแทน ตอบตอบแทนคุณแท็ก
เพราะว่าคุณแท็กเนี่ยเขาก็เล่นหนังของแม่มณีที่เขาทำหนังเรื่องอะไรนะ
อะไรเซนต์อะไรสักเรื่องหนึ่งนั่นแหละคุณแท็กพระรันยูด้วยนะครับคุณแท็กบอกว่า
ผู้จัดการคุณแท็กบอกว่าไม่ได้กิ๊กกันเขาแค่เคยร่วมทำรายการจนมาถ่ายหนังเรื่องเซนต์
ก็เลยสนิทกันวันนี้คนมาถามเยอะแท็กฝากบอกแท็กฝากบอกว่าไม่ได้กินกันครับ